มวยคู่แรกของเรานะครับหมัดเดียวไม่เหลวแลเลยครับหมัดขวาเข้าปลายคางครับ
ยกที่สามด้วยเวลา ยี่สิบห้า วินาทีเองครับ ครับผมเมื่อกี้ยังพูดอยู่แบบแมปว่า
เสน่ห์งามเล็ก โดนหมัดแล้วจักรจี้ สุดท้าย ครับ แต่ก็มา น้ำย่อกับน้ำบ่ง
ในนี่เหนียวเหนียวนะพี่ชัยนะแต่ว่าเจ้ามุมแดงบอกผมเจ้าเริงบอกว่า
มือนคู่แรกหรือเปล่าติดตาม วี ที อาร์
ฝ่ายแดงจอมเข่าขุนศึกโรมัน
ล็อกจับเข็นเน้นแทงตี
เขาคือเริงสิทธินิวัฒน์
ปะทะกับฝ่ายน้ำเงินขุนเข่าขมังเวท
เดินกระทุ้งแทงอัดยัด
เขาคือตีเล็กเพชรสี่หมื่น
มวยคู่ที่สองเรานะครับฝ่ายแดงเริงสิทธินิวัฒน์
ชื่อพานุวัฒน์สมรูปอายุสิบเจ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดบึงกาลชกมาแล้วหกสิบห้าครั้ง

แพ้ ยี่สิบ ครั้งและเสมอ หนึ่ง ครั้ง

ชนะคะแนนบอดี้โกฟชห้าพยักษ์

ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับตีเล็กเพชรสี่หมื่น
หรือตีใหญ่เกียรติช่องเขา
ชื่อสลาวุฒิหนูทองอายุยี่สิบหกปี
เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
กมาแล้วแปดสิบครั้งชนะหกสิบห้าครั้ง

ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนวันสงการ
สิทธิ์ประธานดิ่งที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ก็หายไปนานเลยครับตีเล็กหรือว่าตีใหญ่เกียรติช่องเขาเดิมนะครับ

แล้วหลังจากช่วงนี้ก็พักลักไว้ก่อนครับ

มาหายอกหายใจไว้หนึ่งไฟล์ก็ชนะที่ไทยรัฐเอาไว้สวยงามวันนั้น

นี่เป็นไฟล์ที่สองที่คัมแบ็คกลับมานะครับ

เจ้าตีเล็กด้วยนะครับ ส่วนมุมแดงก็มีเฮียก๊ก สิทธินิวัฒน์นะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเริงครับหรือว่าเริงชัยเดิม
มุมแดงนี่ว่ากันว่าเป็นนักชกเจ้าถิ่นนะมาที่นี่บ่อยเหลือเกินนะครับ
ช่วงหลังฟอร์มสดด้วยชนะมาสามไฟต์ติดต่อกันแล้วนะครับเริง
มุมแดงนี่มีแข้งเลยครับน้ำเงินเข่าครับอ้าวเดี๋ยวดูครับ
แลกกันไปแลกกันมาจะเป็นอย่างไร ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ
พันตำรวจตีสัญญารัตนภัยวงศ์ครับ โอ้โหดูลายบนตัวครับ
ทั้งคู่เลยนะครับประเภทแทททูมหาภัยต้องถามพี่ป่าพี่บุ๋มว่าของใครสักสวยกว่ากัน
ให้คะแนนสามคนมีสินชัยจุลวงศ์นรงธนาจันทร์อาวุธสุขมีนะครับ
นี่เป็นคู่ที่สองเริงสิทธิวัฒน์แดงกับตีเล็กเพชรสี่หมื่น
หน้าแข้งคู่นี้นะเกงสีน้ำเงินนี่แข็งโป๊กเลยอย่าไปมองหน้าแข้งนะ
ต้องบอกว่าวันนี้คู่นี้นี่ทีมงานหัวหน้าคณะทั้งสองฝ่าย
นำทีมมาคุมอย่างดีเลยตั้งแต่มวยยังไม่ต่อยนะอืม
ฝ่ายแดงนี่มีก๊กต่อหมูหวานน้ำเงินนี่มากันเพียบเลยนะ
ทีมโดยใครรู้ไหมเจ๊กิ๊กเพชรสี่หมื่นนี่ไอ้เจ้าเสานครศรี
มาไกลเดินทางมาจากนครศรีเลยนะ
แล้วก็วิทยาเพชรสี่หมื่นก็ค่อยตามมาแต่ว่าให้เจ๊กิ๊กดูแลแต่แรกเลย
ควบคุมดูแลอาหารการกินต่างช่างหนักเสร็จยังไง
นี่เจ๊กิ๊กดูแลแต่เพียงผู้เดียวเลย แต่เสียงไม่ค่อยดังนี่วิทยา
ไม่ได้เขาเป็นสุภาพสตรี เสียงดังไม่ได้เสียงดังไม่ได้
อแต่ว่ามีอำนาจนี่นี่เป็นสุภาพสตรีที่มีอำนาจอีกคนหนึ่ง
แข้งซ้ายเตะไอ้หมอนี่เหนียวแน่นนะ โอ้
ตีเล็กตีเล็กเพชรสี่หมื่น
แม่ถ้ากล้องจับไปที่บริเวณหน้าแข้งเกงสีน้ำเงินนี่รู้เลยแข็งโป๊กครับ
ประเภทหน้าแข้งแบบเนี้ย อย่าไปสบตาอย่าไปสบหน้าแข้งนะครับ
พี่ปะเดี๋ยวยาวนะ ตามกันมาเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบ มันมักจะตามกัน
มีซุดแล้วนะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ต่อดีๆก็ยังแพ้พลิกมีเยอะแยะหลายคู่ต่อหลายคู่เลยนะครับที่ตรง

สุดสุดทำท่าสุดเหมือนกันนะครับไอ้เจ้าเริง
นี่ครับนี่หลอกแล้วกลายเป็นแข้งขวาเจาะยาง
ชักหงุดหงิดไงโดนจิ้มหมัดขวาเข้าไปมีก้นเตี้ยหงุดหงิดเลย

เริงสิทธินิวัฒน์ เปลี่ยนชื่อมาแล้วดูดีนะ ตัดตัวชัยออก
แต่เดิมมันชื่อเริงชัย อ่า ไม่ดี
เจ้าตีเล็กเดิมก็ตีใหญ่เกียรติช่องเขา อันนี้ลดไซส์มาหน่อยเหลือเล็กแล้ว
เป็นมวยที่แกร่งแข็งแรงนะครับเดินปั้มเดินตีเดินเบียดใน
อย่างเดียวประเภทพวกเกาะติดคิดตังค์แต่ว่าจะตีได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับเกม
วงในโดนไล่แขนอย่างนี้อาจจะลำบากเหมือนกันนะ
ขึ้นมายกแรกนี่เน้นเลยนะน้ำเงินตีเล็กเพชร
เน้นเลยกลับมาเร็วเค็มเร็วแล้วครับน้ำเงิน

เสน่หงามเล็กโรงแรมนัชนาหาดใหญ่ยกสาม
มีนับมีน็อกทุกเสา มีพลิกกันตลอด
นี่แหละครับกับยอดมวยไทยรัฐ โดย โปรโมเตอร์ทรงชัยหา แบแบ ยากนะ
ยิ่งแบ๊นะยิ่งแพ้ที่แบ๊แบ๊ หาแบ๊แบ๊ยาก

ผมดูเกมแล้วนี่คู่นี้ก็มีสิทธิ์ไม่ครบกำหนด
เป็นไปได้ จะตามคู่แรกไป
ดูครับขยับไอ้เจ้าตีขยับ
ดูประเภทพวกฝีมือไม่สนนะว่าอย่างนั้นเถอะ
หมดยกแรก
มวยคู่ที่สองนะครับผ่านมาแล้วครับยกแรกโอ้โห
ทางด้านตีเล็กนี่หัวแข้งซ้ายเข้าไปต่อยหมัด

ขาอ่อนเลยครับ เริงโดนเข้าไปนี่ อ่า

ตีใหญ่หรือตีเล็กนี่ไม่ธรรมดาครับ ครับ

แต่ว่ายังไม่ถึงกับท่านแบบล้มไปเลยนะพี่นะ

โดนเข้าไปที่ย่อหน้าเลยนะครับเริงครับ
หนักเหลือเกินเลยครับใครที่อยู่ต่างประเทศ

ยุโรปทวีปอเมริกาลาตรงลาติน

ศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน

ลุ้นความเสียวกันต่อครับในยกที่สอง

มันจะลงยกสองหรือเปล่า

ขยับเดินไอ้เจ้าตีต้องเปิดเกม

แต่จะว่าไปแล้วเรื่องจังหวะฝีมือนี่

โอ้มีตีนขวาน่ากลัวด้วยดิแดง

ตีนขวามาแล้วโอ้โหที่มาดีด้วยน้ำเงิน
โต้แต่ละแข้งโอ้โหเตะหนักเตะแน่นเลย

เดิมพื้นเพนี่เจ้าตัวที่เป็นมวยเข่าโดยตรง

ขยับหลอกก่อนไม่รู้ออกตีนไหน
ถ้าหลงเข้ามาแล้วเข้าซ้ายไปแล้วก็เริงยุ่งเลยนะครับ

สาวนครศรีตะโกนมันต้องเดินปั้มในนะอย่าไปเต้นนะ เป็นห่วง

เต้นนอกนี่มันแหม่แดงตีนขวาน่ากลัว

ถือว่าเป็นการขึ้นชั้นของไอ้เจ้าเริงสิทธินิวัฒน์

มีตำหนิมีตำหนิมีตำหนิ

นี่หมอของเวทียอดมวยไทยรัฐของเรา

ครับลูกนี้หลุดครับสวนคืน

นิ่งอยู่ โอ้ยเนี่ยลูกถนัด
นะลูกถนัดเลยครับตีเล็ก

ถ้าลุ้นในนี่ก็ต้องวัดกันที่การฟิตซ้อมนะ
ใครฟิตซ้อ มดีบำรุงถึงเอาไปครับอ้าว
ชัยชนะกระจับ เป็น ปัญหา กระจับ หลุดอีกอื
ท่านพันบตรีสัญญา

มัดผูกกระจับให้แน่นซะก่อน
นี่แหละครับกับศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

ใครที่เป็นแฟนของศึกวันทรงชัยนะ

เพชรชาติชายใส่กับกุมารดอย
อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ข้องใจแคงใจ

ดูครับสุริยันเล็กที่ต่อยเจ้าคมประตักจำได้ไหมคุณอนุมัติ
ใช่ โอ้โหหน้า สะบัดเล โอ้โหคอแทบหลุดเลย อ้าว
เที่ยวนี้สุริยันเล็กเจอกับก้องธรณีนะเป็นคู่รองแล้วไปดูคนคอนเปิดหัวเป็นคู่แรก
น่ารักมากเลยคู่นี้ ไอ้ตัวนี้ต่อยที่ไหนใครก็ชมใครก็รักนะ
ต่อน้ำหนักสองปอนด์ให้กับฟ้าบุญมีนี่เบิร์ตรังสิต
มาดูนักมวยที่ยังไม่แพ้ใครนะ โมฮอค ของวิทยาเพชรสี่หมื่น
ซึ่งทำมวยตอนนี้ขึ้นนะเพราะว่ามีเจ๊กิ๊กเจ๊กิ๊กเขาดูแลการพิษซ้อม
นี่นี่เจ้าโมฮ็อกใส่กับซัมป่างามของกำนันประมุข นี่ครับ
เป็นคู่มวยของวันทรงชัยวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ที่ราชดำเนิน ครับ แฟน
แฟนที่เป็นแฟนศึกวันทรงชัยนี่ขึ้นป้ายนี่ก็เตรียมไปดูกันแล้วพี่ปาก
จะชื่นชอบกันมาโดยตลอดโดยเฉพาะแฟนรุ่นเก่าๆนี่จะบ่น
จะถามจะพูดถึงกันตลอดถามกันมาตลอด

ถ้าตอนนี้ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนเดิม
เป็นที่ศรัทธาของแฟนมวยมากว่าสี่สิบปีนะ

และโปรโมเตอร์ทรงชัยจะต้องมาอยู่ที่ไทยรัฐตลอดนะ
ยอดมวยไทยรัฐเนี่ยทุกนัดเลยเห็นไหม เออก่อนการชกมีการไปติวเข้มอบรมนักมวยแต่ละคนกันทุกคนเลยนะทุกนัดด้วยนะครับที่ตรงนี้กับยอดมวยไทยรัฐนะครับมัน ต้องมาเฝ้า การออกคู่มวยก็ต้องละเอียดนะ
ทีมงานนี่ถกเถียงกันตลอดเลย อ่าตอนนี้เรื่องของกระจับ กกตอหมูหวานก็ติวเข้มอยู่ที่มุมแล้วนะ อืม
ดูจากสถานการณ์สองยกวันนี้
ผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยเจ้าตีเล็กมันทำดีเหลือเกิน
ออกอาวุธน่ากลัวใช้ได้เลยนะ

เอามีเวลาเหลืออีกนิดเดียว
คงทำอะไรกันไม่ได้แล้วเดี๋ยวมาว่ากันต่อยกสาม
ที่พี่ป่าบอกไว้น้ำเงินนี่ออกอาวุธน่ากลัวใช้ได้แล้ว

โอ้โหเตะหมุนใช้ได้เลยครับแข้งขวาของแดง
เริงสิทธิวัฒน์นี่มีดีที่ตีนขวาเลยนะ

ข้นแล้วแบบนี้พักสักครู่
ครับภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สองที่ผ่านมานะครับ

คืนครับโอ้โหนี่เตะล่างครับ
ตัดขาทางเริงเสียหลักล้มไปครับ
กับ ตีเล็ก

ศักยันต์วัดไหนไม่ทราบครับมีแผลแตกแล้วครับมีแผล แตก เหนียวไหม อ้าว

ครับ เต็มแผ่นหน้าแผ่นหลังเลยครับ

แดงโดนแล้วย่อหน้ายกที่สอง

ได้คนละทีนะครับตามต่อยกที่สาม
แข้งซ้ายหน้านี่ทำงานได้ดีนะ

แต่ข้างล่างบนล็อกนี่นะตีเหมือนกันนะ

ต่อสู้อยู่บนล็อกขาใหญ่นะ

ยกนี้ต้องออกตีนให้จัดขึ้นเลยนะครับ
เพราะน้ำเงินนี่โอ้โหถ้าเดินชนในแบบนี้แดงต้านอยู่หรือเปล่า

ลักษณะมากดแขนนี่เหมือนเด่นมีชัยเลยนะ

กดแขนหนักเจาะล่างดี

เปิดเกมตอนนี้เจ้าเริงเปิดเกมวงใน
ล็อกสวยด้วย เจ้าตีเอาละ

โอ้โห

ส่งผิดไปนิดนึงเริงปล่อยให้โดนหนีแบบนี้แม่
เจ้าตีมันเก่งเหลือเกินนะ โอ้จับเหนียวจับแน่นเลยเนี่ย
ล็อกอยู่เลยนะโอ้ล็อกแน่นจริงๆ
แม่แต่พยายามสู้ตลอดนะ เออแม่ล็อกก็เสียทรงเลยเมื่อสัก ครู่ เนี่ย
มวยกินดีอยู่ดีซ้อมดีนะครับมีความมั่นใจแล้วครับขึ้นบนเวทีแล้วเนี่ย
ไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปกลัวหมดขยับแทงด้วยเข่าซ้ายติดติดติด
เริงนี่ใช้ความสดแล้ว วันนี้ตีกลายเป็นตั้งรับ
ฟันด้วยศอกขวา นี่กะย้ำแผลเก่าเลยนะครับ
แม่หักหมุนลูกนี้ตีด้วยซ้าย
พอประกบในนี่มันดูเหลี่ยมมันขาดขาดเกินไปหน่อยเริงศิริวัฒน์
จะแย่งอาชีพไอ้เจ้าเริงจะแย่งอาชีพเจ้าตี
น้ำเงินมันเข่าอาชีพอยู่แล้ว ได้ลูกจะได้ลูกสวยงามนะเจ้าเริงนะ
ปั้มยืดยืดเยอะแล้วจะเป็นยังไง เสียหลักเนี่ย เนี่ยไปเสียหลักเสียทรงแบบนี้นะ
ขึ้นชั้นมาผิดชั้นผิดประเภทหรือเปล่าแต่สู้ได้ดีเลยนะเริง
ยังต้องขยับอ้าวโดนหักโดนพลิกโดนเท
ต้องท้อไม่ได้นะเป็นลูกแข็งแกร่งลูกถนัดของน้ำเงินเลยลูก
มีหลายลูกนะว่าอย่างนั้นเถอะไอ้เจ้าเริง
เนี่ยมวยเวลามาขึ้นชั้นนี่นะถ้ามาไม่ดีไม่จริงไม่จริงแล้วก็ลำบากเหมือนกันนะ

น้ำเงินล็อกล็อกแล้วแทงแทงซ้ายเนี่ยเข้าหมดเลย

โอ้โหมาเหนือความคาดหมายเลย

แทบจะเป็นพ่อบุญรับไปเลยนะครับ

ดูยกยักแข้งซ้ายเตะติด

เอาแข้งขวามีความหมายแล้วสำหรับไอ้เจ้าเริง

คู่ที่สองยกที่สามที่ผ่านมาครับ นี่ทางด้านตีเล็กนี่เล่นอาชีพเลยครับ
เข่าในครับเนี่ยจับเสียบเข่าเข้าลำตัว
เหนียวมากแล้วก็ไม่ต้องแต่งตัวนานด้วยนะ กระทุ้งก็ลำตัว
ครับเริงก็พยายามตีโต้โดนทางด้านตีเล็กนี่หักเหลี่ยมครับ
แม่จังหวะจะ ตีโต้ ยืนกระต่ายขายเดียว รวบเดียวเรียบร้อยนะพี่ชัยนะเอา เริงลง ไปนอน ครับ
ครับ เป็นไงมาถึงตรงนี้ ชั่วโมงนี้ก็ความแข็งแกร่งอยู่ที่ทางด้านตีเล็กครับ
ครับ แดงได้ช่วงได้ยาวได้สดนะพี่ชัยนะ
ยืดเยื้อไปไม่ดีครับ อ้าวเดี๋ยวดูครับ ยกที่สี่
บนเวทีครับในยกที่สี่นะครับ แม่เกมนี่ดูเกมการออกคู่มวยออกมาแล้ว
มันน่าจะต้องเบียดกันสนุกครับ น่าจะออกมาแล้วไม่น่าเชื่อเกมของเจ้าตีแล้วมันจะมาแกร่งมาดีเหลือเกินนะ
พอติดในเข้าไปนี่แม่เริงนี่ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งเลย
พอไปโดนแบบนี้ความแข็งแกร่งครับเห็นชัดเจนเลยเนี่ย
น้ำเงินมันติดตัวแล้วแทงแหลมเข้ามาเนี่ย โดยเฉพาะสุดท้ายมันชนะบริโกฟนี่นะ
เจ้าเริงนี่ใช้สวยงามเลยนะมองมีอนาคตเลย
วันนี้มาเจอกับไอ้เจ้าตีนี่ไปอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับ

เพราะจริงแล้วก่อนการชกประกบออกมานี่นะ
บรรดา นัก เกจิอาจารย์หลายๆสำนักนะก็มองว่าเจ้าตีเนี่ยวันนี้ลำบากแน่

ยอดมอนิว่าในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์เนี่ย
โอกาสน่าจะเจอกับใครติดตามนะครับที่ตรงนี้
ผู้ชี้ขาดบนเวทีก็จับแพ้ไป
ก็เป็นว่าเริงสินนิวัฒน์แดงนะครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป